มาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะเป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้นค่ะเราเคยนำเสนอข่าวกันบ่อยว่า
ใครที่มีสมาชิกในครอบครัวป่วยเป็นโรคจิตเวชเนี่ยต้องคอยดูแลรักษาให้ดีอย่าให้ขาดยา
ครับมีหนุ่มโคราชคนหนึ่งอายุสี่สิบสามปีเขาเป็นผู้ป่วยจิตเวทมานานกว่าสิบปี
แล้วไม่ได้กินยามานานขาดยามานานหลอนคิดว่ามีคนจะมาฆ่าพ่อเขาเลยต้องฆ่าคนคนนั้นก่อน
แต่ปรากฏว่าคนที่ฆ่าเนี่ยคือพ่อของตัวเองเสร็จแล้วก็ฆ่าแม่ให้ตายตามไปด้วย
สุดท้ายแล้วปล่อยศพพ่อแม่ทิ้งอยู่ในบ้านขึ้นอืดอยู่ห้าวันครับ
ถึงค่อยโทรหาน้องสาวที่อยู่ต่างจังหวัดบอกว่าพี่ฆ่าพ่อกับแม่ไปแล้ว
ช่วยมาดูศพทีครับเป็นเรื่องช็อกแล้วก็เป็นเรื่องเศร้าจริงจริงนะคะ
ช่วงสายที่ผ่านมาค่ะตำรวจภูทรปักทงชัยคุมตัวในกรวัยสี่สิบสามปี
เขาเป็นผู้ป่วยทางจิตนะคะไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
หลังจากที่ก่อเหตุฆ่าพ่อแล้วก็แม่ของตัวเองในบ้านที่ตำบลภูหลวงอำเภอปักทงชัย
จังหวัดนครราชศรีมาแล้วก็ทิ้งศพเอาไว้ห้าวัน
ผู้ต้องหาเนี่ยสารภาพบอกว่าสองสิงหาคมช่วงหกโมงเย็น
อยู่อยู่เขาเกิดอาการหลอนค่ะเขาหลอนว่าพ่อเนี่ย
จะจ้างคนมาฆ่า เพราะว่าเขาไม่ได้กินยาระงับประสาทมาหลายเดือน
ร้อนมากพอเดินมาเห็นพ่ออยู่ในบ้าน
ก็เลยเดินไปทางประตูหลังบ้านหยิบแฉลงเหล็ก
ฟาดเข้าไทยทอยพ่ออย่างแรงจนพ่อล้มลง
แล้วก็กระหน่ำตีอีกหลายครั้งจนพ่อเนี่ยแน่นิ่งไปเลยนะคะ
ซึ่งขณะนั้นแม่ที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงอยู่ในมุ้งเห็นเหตุการณ์

เขาก็เลยไปเปิดมุ้งแล้วก็เอาแฉลงเหล็กเนี่ย
ตีเข้าไปที่ไทยทอยของแม่แล้วก็ศีรษะแม่อีกสามครั้ง
เสียงร้องของแม่เงียบไปเลยค่ะ
จากนั้นสิ่งที่เขาทำก็คือ
หุงข้าวทำกับข้าวกิน
แล้วก็นั่งมองดูพ่อกับแม่ที่นอนจมกองเลือดอยู่ในบ้าน
กินข้าวเสร็จก็เข้าห้องนอนตามปกติ
เช้าวันถัดมาเขาเปลี่ยนมานอนอยู่ที่เปรย์นอกบ้าน
จนกระทั่งเที่ยงคืนเมื่อวานนี้ค่ะ
ถึงเพิ่งโทรบอกน้องสาวว่าเขาฆ่าพ่อกับแม่ตายไปแล้วนะ
น้องสาวก็ช็อกตกใจเลยค่ะพอรู้ข่าวปุ๊บ
รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่เลยบอกให้ช่วยไปดูหน่อยว่ามันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าอย่างไร
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุปุ๊บลงพื้นที่ไป
แฉลงเหล็กยาวหนึ่งเมตรมีคราบเลือดติดอยู่

แล้วก็เจอศพทั้งสองศพจริงนะคะ
สภาพศพของผู้เป็นพ่อถูกตีเข้าไทยทอยและตามลำตัวเสียชีวิตอยู่หลังบ้าน
สภาพศพของผู้เป็นแม่ถูกตีที่ท้ายทอยแล้วก็ศีรษะเสียชีวิตอยู่บนที่นอนกลางบ้าน
บ้านหลังนี้เนี่ยเขาอยู่กันทั้งหมดสี่พ่อแม่ลูกนะคะ
ก็คือมีพ่อของผู้ต้องหาแม่ของผู้ต้องหาตัวผู้ต้องหาเอง
แล้วก็น้องชายของผู้ต้องหาซึ่งหลบหนีไปขณะเกิดเหตุ
ไปพูดคุยกับนายสะดวกกินกิ่งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่บ้านหนองนกเขียน
ก็เล่าบอกว่าช่วงเช้าเนี่ยน้องสาวของผู้ก่อเหตุโทรมา
บอกให้ช่วยไปดูพ่อกับแม่หน่อยเพราะพี่โทรมาบอกว่าฆ่าพ่อกับแม่ไปแล้ว
สะดวกก็เลยชวนเพื่อนบ้านไปดูเป็นเพื่อนไปถึงก็ช็อกเลยค่ะ
ยังไม่ต้องเข้าไปถึงในบ้านกลิ่นก็โชยออกมาเลยนะคะ

ซึ่งเราได้คุยกับน้องสาวของผู้ก่อเหตุด้วยนะคะ

เธอเนี่ยพาแม่ไปหาหมอตามนัดที่โรงพยาบาล

แล้วเธอก็กลับไปทำงานที่จังหวัดชนบุรี

วันที่สามวันที่สี่วันที่ห้าวันที่หก

พี่ชายโทรมาบอกว่าฆ่าพ่อกับแม่ตายให้กลับมาบ้าน
ทั้งช็อกทั้งเสียใจทั้งตกใจทำอะไรไม่ถูกเลย

ก็ถูกตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าบุพการีค่ะ